เรื่องวุ่นลุ้นเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.

ผู้ว่าหมูป่าบอกปัดพลังประชารัฐ

อดีตท่านอดีตผบตรจากทิพย์ชัยจินดา บิ๊กแป๊ะ

แต่สั้นง่ายเนี่ยทุกข้อความที่ท่านพูดมา
มีหลักการและเหตุผลและให้เห็นตัวตนของท่านอย่างแท้จริง
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรประกาศชัดเจนแล้วครับ
ว่าจะไม่ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่าในนามพักพลังประชารัฐ
ฟังอธิบายทีละเรื่องเรื่องแรกเนี่ยท่านบอกอยากอยู่กระทรวงมหาดไทย
จนวันสุดท้ายของชีวิตราชการ

ประมาณสี่ปีท่านจะเกษียณในตำแหน่งผู้ว่า
ปทุมผู้ว่าที่ไหนจะเป็นอธิบดีจะเป็นรองประหลัดจะเป็นประหลัด
นี่เป็นถึงได้ประหลัดเลยนะเอาดี
ปีขึ้นถึงตรงนู้นได้เลยมีโอกาส
นี่เรื่องแรกท่านอยากจะเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ว่า
หรือในกระทรวงมหาทัยไปจนจบอายุราชการในเรื่องแรก
ต่อมาคือทะเบียนบ้านไม่เข้าตามกติกา
ทุกวันนี้ทะเบียนยังอยู่ที่เนี่ยปฐุมธานี
หากใครจะมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือชิงเก้าอี้
ผู้ว่าต้องมีทะเบียนบ้านอย่างน้อยหนึ่งปี
ปีถ้าหากท่านสมมุติย้ายวันนี้
การเลือกตั้งต้องเป็นปลายปีหน้าเลยนะ
แต่ลุงตู่บอกแล้วไงกลางปี
กลางปีหกห้าเท่ากับว่าหมดสิทธิ์แล้ว

แต่ตัวท่านท่านผู้ว่าเนี่ยไม่ตรงสเปค
แต่ว่าลุงป้อมเนี่ยอยากส่ง

เรื่องต่อมาคือทะเบียนบ้านไม่เป็นไปตามระเบียบ
ที่จะต้องมาอยู่กรทมก่อนหนึ่งปีก่อนที่จะมีการลงสมัครฮะ
แต่เรื่องสุดท้ายพูดสั้นง่ายมันไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางคือเวลาแก้ปัญหาหมูป่าแก้ปัญหาจังหวัด

แต่ปัญหากรุงเทพมหานครมันไม่ใช่ปัญหาถ้ำหมูป่า
มันเป็นปัญหาระดับจักรวาลนี้

มันเป็นศูนย์รวมของประเทศไทยท่านใช้คำนี้
ศูนย์รวมประเทศไทยและศูนย์รวมปัญหาทั้งหมด

เป็นปัญหาหมดเลยท่านก็รู้ตัวเองว่าท่านดูแลได้ระดับไหน
หากมาแบบนี้เดี๋ยวมันอาจจะเกิดปัญหาได้

สรุปง่ายไม่ใช่ทางของท่านเดี๋ยวฟังจากท่านผู้ว่านรงศักดิ์ฮะ

การที่เราจะเป็น ผู้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่
แล้วเราบอกว่าเราไม่เป็นคนของพื้นที่นั้นมันไม่เหมาะสม
ในอำเภอก็ต้องอยู่ในอำเภอของตัวเองต้องอยู่ในบ้านพักของในอำเภอ
ส่วนของตรงนี้ คุณสมบัติไม่ได้
แล้วก็จริงๆแล้วก็คือว่า ถ้าถ้าถามตรงๆถามว่า
ใน พื้นที่กรุงเทพมหานคร งาน ซับซ้อนกว่าไหม
งานยากกว่าไหมผมก็มองว่าซับซ้อนกว่า
แต่เป้าหมายของทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอีกเจ็ดสิบหกจังหวัด
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็คือการทำให้ประชาชน
ที่เราเป็นคนดูแลได้มีความสุข

พูดอย่างนี้อยู่ที่ไหนใครก็รัก

เพราะเต็มที่กับจังหวัดนั้นของเขา
ก็ตอนท่านอยู่เชียงรายท่านโดนย้ายมาคนเชียงรายยังกรี๊ดเลย
เอาเขาทำ แก้ปัญหาระดับนี้ไปย้ายเขาได้ยังไง เออ
แต่ด้วยวาระการทำงานของข้าราชการไง
ก็ต้องย้ายไปตามระบบระเบียบวันเวลา
เท่ากับว่าบอกปัดพลังประชารัฐแล้ว
แต่ท่านผู้ว่าหมูป่าก็คือท่านผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ย
ขอบคุณพักการเมืองที่อยากจะชูท่าน
ชิงเก้าอี้ผู้ว่าก็คือพักพลังประชารัฐ

งานเข้าลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ

อ้าวดีดท่านจักรทิพย์ออกไปแล้วอะ

แล้วก็ทีมงานของท่านประวิทย์วงสุวรรณ
คงจะมีการเคาะกันอีกทีว่าตกลงแล้ว
ใครจะลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากอทม
นามของพักพลังประชารัฐต่อไป

เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
หากจะดึงท่านจากทิพย์ชัยจินดากลับมานะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวเอาขยับจากพลังประชารัฐ
ขยับจากผู้ว่านรงศักดิ์ไปประชาธิปัตย์ฮะ
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมในนามของประชาธิปัตย์
เมื่อวันก่อนเปิดตัวอลังการ
แต่ไปไปมาเปิดตัวอลังการ

โดนจับโป๊ะโดนจับโป๊ะคือข้อมูลท่านไม่เป๊ะอะ

เป็นหลาน ของ อัจฉริยะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์

ในวันที่ผมสอบจบปริญญาเอก
ผมเดินเข้าไปเคาะประตูห้องอาจารย์ผมครับ
หลานแท้ๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
นักวิทยาศาสตร์ชื่อกล้องโลกครับ
เมื่อคืนเขียนอีเมลไปหาอาจารย์นะครับว่า
ขอบคุณอาจารย์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับ

เป็นทายาทสายตรงไอสไตล์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ

เฮ้ยกูเป็นหลานของไอสไตล์เหรอวะ

ท่านบอกสองเรื่องเรื่องแรกใช้คำว่าโคตรในใจ

ผมสอนดรเอ๊ปริญญาเอกเป็นดร.
แต่อีกเรื่องหนึ่งบอกสั้นง่ายใช้คำว่ากูในใจ
เจ้าตัวบอก เขาบอกเองเขาตอบมาเป็นภาษาอังกฤษ เห็นเปล่า
คือถ้าภาษาอังกฤษมีคำว่ากูกับมึงเนี่ยต้องใช้คำนี้ในใจแล้ว
อ๋อไม่มีความเชื่อมโยงกัน ไม่เกี่ยวเลย
ต่างประเทศเขามีนามสกุลเหมือนแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเหมือนกันเหมือน เหมือนกันเยอะแยะเลย
พอบอกมั่วก็เลยโดนจับโป๊ะไปซะอย่างนั้น
และคราวนี้มาเป็นหาฝนมาเป็นจักรวาล

บอกอ้าวเฮ้ยอย่างนี้กูก็เป็นหลานคนอื่นเป็นหลานคนนู้นคนนี้ได้เหมือนกันเนี่ย
เป็นหลานแท้ป้าสังน้านางเดี๋ยวจะลองไปถามอีเมลแกดู

ใครอะป้าสั่งนะนางอะ คือเหน็บไงเหน็บ
แล้วยังเอ่ยชื่อท่านชัดชาติด้วย

ว่าตกลงแล้วท่านชัชชาติเป็นหลานใครบ้าง
ษาก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาทำวิทยานิพลเป็นหลานใคร

อาจารย์ออสออกมาขย่มดรเอเห็นเห็นยังไม่จบ

ดรเอจบปริญญาเอกด้วยวัยอันน้อยนิดมากๆ

ก็เลยมีการย้อนไทม์ไลน์ห่วงเวลา
ว่าตอนดรเอ๊จบปริญญาตรี
เฮ้ยพี่มีอายุน้อยจิ๋วจริง

ดังนั้น สามสิบ ปีที่แล้วลบไปพี่เออายุ
สิบเก้า อืม ปตรีปีหนึ่งอายุสิบแปดเอง

ระดับมือตรวจเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
อาจารย์ออสแซะดรเอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคพลังของพรรคเพื่อไทยนะครับ
เพื่อไทยคุณหมอชนน่านศรีแก้ว

จะไม่ส่งใครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.
และสนับสนุนท่านชัชชาติหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยว
เป็นตัวใครตัวมันเลยท่านชาติชาติลงอิสระ

ว่าจะลงให้อิสระให้กับท่านชาติชาติหรือเปล่า
แต่ยืนยันนะครับว่าเพื่อไทยไม่ส่งใครชิงชัยเก้าอี้ผู้ว่า
แต่จะลงสกสขครบทั้งห้าสิบเขตอย่างแน่นอน
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอไปหน่อย
ทีนี้โฟกัสไปที่พักเก้าไกลกันหน่อย

แต่ก่อนหน้านี้หัวหน้าพักคุณพิทาบอกว่า
คือสามคนเนี่ยตอนแรกตัดผู้ว่าหมูป่าไปแล้วนะคะ
ตอนนี้สองคนจบวิศวะเขาชูเรื่องของการสร้างเมืองใช่ไหมกรุงเทพ
พรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้คุณพิธาบอกว่าอ๋อ
สร้างเมืองเหรอผมสร้างคนผู้ชายใช่ไหม

สเปคมาแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วจะใช่หรือไม่
กลางเดือนหน้าคุณผู้ชมได้รู้กันเขาชูสามคำค่ะ
ใหม่ชัดและโดนนะคะ

คุณนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เป็นโคศกพักเก้าไกล
ยืนยันว่าจะส่งตัวแทนลงแข่งขันศึกเลือกตั้งผู้ว่า

รับรองว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งกรุงเทพนะคะ

ประกันว่าบุคคลนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนกรุงเทพได้อย่างแน่นอน
แล้วมาพร้อมกับการเปิดตัวเดือนหน้ากลางเดือนหน้า
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอกรในนามพักทั้งหมด ห้าสิบ เขตเขาส่งครบนะคะ
ขณะนี้ทีมทำงานเริ่มแล้วลงพื้นที่รับฟังความต้องการของพี่น้องชาวกรุงเทพ
เพื่อผลักดันนโยบายออกมาให้สอดรับกับความต้องการของพี่น้องของกรุงเทพ
นี่อะไรอะนี่อะไรอะแก้ไขทุกปัญหาพัฒนาบางกอกน้อย

เขาลงนี่ไงสกเขตบางกอกน้อยใส่เสื้อพักประชาธิปัต

ใช่ค่ะน้องโฟกัสนี่เขาจะอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลใช่ไหม

นี่คือความสวยงามของประชาธิปไตยภายในบ้านจริง

ขนาดว่าคนในครอบครัวเดียวกันคิดเห็นไม่ต่างคิดเห็นต่างกันแต่ไม่เป็นไร
ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้แบบสงบสุขนะคะ
นี่ที่ทำการพักประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เขามีการเปิดตัว

พ่อของน้องโฟกัสก็จะไปร่วมช่วยหาเสียงให้กับดรเอ

ใช่ค่ะพี่ต้นใช่นี่เห็นไหมคะเดินทางมาแบบนี้นะคะ
เมื่อวานี้พักประชาธิปัตย์ก็คึกคักเป็นพิเศษแถวพระรามหกนะ
เล่นเกมเร็วเลยนะประชาธิปัตย์นะเปิดตัวทั้งหมดเลยก่อนเลย
เดินเกมลุกนี่นะคะนะคะ